คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าปีที่แล้วสงกรานฉันไม่ได้กลับบ้าน

นะฮะทำให้ตอนนี้นะครับสถานีขนส่งหมอชิด
คนไปซื้อตัวรอคิวขึ้นรถกันเพียบแล้วนะฮะ
คือแม้ว่าปีนี้เนี่ยอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่
แต่พี่คนขับรถแท็กซี่บอกเยอะกว่าปีที่แล้วจ้าอ่า
นะฮะประชาชนเนี่ยนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
วันนี้เนี่ยคนมาค่อนข้างน้อยคงเป็นเพราะว่าทยอยเดินทางกลับกันแล้ว
ตั้งแต่ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาหลายคนก็เลือกจะกลับบ้านกันนะครับ
รถยนต์ส่วนตัวเพราะว่ากลัวเรื่องโรคระบาดด้วย
จากการที่ไปสอบถามนะครับเจ้าหน้าที่ของสถานีขนส่งกรุงเทพนะฮะ
บอกว่าบรรยากาศเดินทางกลับบ้านปีนี้บางตานะครับ
แต่ปีนี้ยังไงก็เยอะกว่าปีที่แล้วปีกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ

ประมาณการว่ามีคนมาใช้บริการสัก สามหมื่นห้าพัน คนต่อวัน
คือจะเยอะที่สุดวันศุกร์ที่ผ่านมาแหละ
ปีก่อนที่ยังไม่มีโรคระบาดนะจริง
ขนส่งหมอชิดเนี่ยต้องรองรับประชาชนวันละ หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะ
ส่วนคนขับรถแท็กซี่พี่โชเฟอร์ว่าไง

ปีนี้คนมาใช้บริการถือว่าน้อยนะ
เพราะว่าเอาล่ะโควิดสิบเก้ามันยังอยู่
แต่ยังไงก็ดีกว่าปีที่ผ่านมา
พอจะมีเงินเข้ากระเป๋าบ้างครับ
ดีขึ้นนิดหน่อยครับผมไม่ไม่ถือว่าก็ดีมาก
พอเหลือค่าจงค่าแก๊สนิดหน่อยครับผม

พอมีแล้วอย่างเทียบกับปีที่ผ่านมาเนี่ย
ปีนี้บรรยากาศเป็นยังไงครับพี่ครับ ก็
ปีนี้ก็เริ่มคึกคักขึ้นนิดหน่อยครับผม
ปีกายก็แย่ สุดแล้วครับผม
นี่แหละเขาบอกว่าคนเยอะกว่าปีที่แล้วนะ

ส่วนทางด้านของถนนสายต่างๆที่จะออกไป
ทั้งออกอีสานขึ้นเหนือลงใต้เป็นยังไงกันบ้าง
ไปดูภาคอีสานก่อนละกันเห็นบอกว่าหนาแน่นพอสมควร
ถนนสายสามศูนย์สี่ช่วงตำบลเขาหินซ้อน

จังหวัดฉะเชิงเซามุ่งหน้าปราจีนบุรีนครราชศรี

คนเนี่ยทยอยเดินทางออกกันตั้งแต่ช่วงสายสายของวันนี้แล้วค่ะ
ปริมาณรถก็เลยค่อนข้างหนาแน่น
โดยเฉพาะกระบะที่ประชาชนใช้เป็นภาษณะในการเดินทางเนี่ยนะคะ
บรรทุกสัมภาระกันมาเต็มแน่นเลยค่ะ
ตามเส้นทางก็จะมีรถวิทยุตำรวจทางหลวงปราจีนบุรี

ยิ่งพอเข้าเขตอำเภอปากช่องไปจนถึงเขื่อนลำตะคองเนี่ยนะ
ประมาณกิโลเมตรที่หกสิบห้าทางลงถนนมอเตอร์เวย์เป็นต้นไปค่ะ
รถเต็มแน่นทุกสี่ช่องทางเลยนะคะ
เขาบอกว่าเคลื่อนตัวได้ช้าสลับหยุดนิ่งนะคะ
ภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยเริ่มหนาแน่น

นี่ติดแล้วอะค่ะ แล้วพรุ่งนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมาอีกล็อต ครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นล็อตใหญ่มากันอีกเยอะเหมือนกัน
ส่วนเส้นทางมุ่งหน้าภาคเหนือเป็นยังไงกันบ้างถนนพะหนโยธินหมายเลขหนึ่ง
แยกหน้าค่ายจิรประวัตินครสวรรค์ แล้วก็ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับ
นครสวรรค์พิศนุโลกก็เริ่มจะหนาแน่นเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วนะคะ นี่ค่ะรถก็เริ่มทยอยออกมาแล้ว
วันนี้วันที่สิบ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารืนนี้น่าจะทยอยออกกันมาอีกหลายคนค่ะ
ส่วนที่ขนส่งผู้โดยสารอำเภอหัดใหญ่แห่งที่หนึ่งนะคะที่จังหวัดสงขลา
เขาบอกว่าเส้นทางที่เป็นอำเภอหรือจังหวัดท่องเที่ยวอย่างเบตงยะลาเนี่ยนะรถตู้เต็มทุกรอบค่ะ ครับ
เส้นทางจังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆในภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วอ่าวไทยทั้งตรังกระบี่ภูเก็ตสุราษฎร์
ผู้โดยสารก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน รถทัวร์ที่ขึ้นล่องหาดใหญ่กรุงเทพก็เต็มทุกรอบด้วยเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมครับไปดูนะฮะหลายจังหวัดเขาเริ่มจัดกิจกรรมสงกรานต์กันแล้วแต่อย่า ลืมนะปีนี้ต้องจัดกันแบบว่ากิจกรรมประเพณีได้ แต่สาดน้ำประแป้งไม่ได้นะ อ่าส่วนที่นี่เขามีนะฮะอ้าว อืม ค่ะ ให้ประพรมน้ำเฉย

จัดงานวันผู้สูงอายุเป็นการรดน้ำ
ขอพรรูปแบบใหม่ผ่านท่อประปา

นี่ครับผ่านท่อไปแบบนี้นี่
นี่ประจำจุดนี่ฮะ

นายกรุงนามสง่านายอำเภอแวงใหญ่
เป็นประธานเปิดโครงการให้ผู้สูงอายุนะครับ

แล้วก็จัดให้มีการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุที่มาร่วมงาน
ด้วยการเอาท่อน้ำปลาปลาขนาดใหญ่มาทำเป็นรางเลยครับ
ต่อท่อเล็กแล้วมีก๊อกสิบก๊อกสิบช่อง
นี่เว้นระยะห่างด้วยนะท่านนายอำเภอกับหัวหน้าส่วนราชการส่งน้ำพระประธานแล้วก็พระสงฆ์เสร็จแล้วนะครับก็พาผู้สูงอายุมานั่งตามเก้าอี้คุณพ่อมา
คุณแม่มานั่งตามก๊อกทีละคนทีละคนสิบคนนะห่างกันด้วย
นายอำเภอก็ใช้ขันตักน้ำเทลงบริเวณปากท่อ
น้ำมันจะไหลไปตามท่อแล้วไปออกที่ก๊อกน้ำฮะ

โดยผู้สูงอายุก็ใช้มือรองรับน้ำ
พร้อมกับอวยพรลูกหลานเป็นภาษาอีสานฮะ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
มีพิธีอันเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์เก้าแห่งมา
ประกอบพิธีหุงน้ำทิพย์ปีใหม่เมือง
เตรียมแจกนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ
ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน
จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบหก ขวด
โดยจะมีจุดแจกทั้งหมดสิบจุดนะครับ
เช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
วัดผาลาศอนุสาวรีสามกษัตริย์
ทางจังหวัดคิดว่าปีนี้น่าจะมีเงินสะพัด
สัก หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทครับ